เจ้าหน้าที่เข้าไปนำเสือโครง
ออกจากวัดป่าหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนที่จังหวัดกาญจนบุรี
รวมสามวันนำเสือโครงออกมาได้หกสิบสี่ตัว

ไปพบซากลูกเสือโครงแช่แข็งอยู่อีกสี่สิบตัว
นายอดิศร นุชดำรง รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พร้อมด้วยทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนหรือหมอล็อต
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยาน
ยังคงเดินหน้าจับเสือโครงของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดิน
ออกจากวัดป่าหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน
ตำบลสิงห์อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีเป็นวันที่สาม
ตั้งแต่ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์พร้อมทีมงาน
ระดมยิงยาสลบและเริ่มขนย้ายเสือโครงออกจากบ้านเกาะเสือ
สามารถจับเสือได้ ยี่สิบสี่ ตัว รวมกับของเดิมเป็น หกสิบสี่ ตัว
ยังเหลืออีกเจ็ดสิบสามตัวค่ะ
ขณะเดียวกันนายอดิศรนุษย์ดำรงรองอธิบดีกรมอุทยาน
นำซากของลูกเสือสี่สิบตัวซากหมีขอซากวัวซากเขากวาง
และอวัยวะสัตว์อื่นอีกจำนวนนึงนะคะมาตรวจสอบ
หลังพบอยู่ในตู้เย็นแช่แข็งของอาคารกรงเสือเก่าในบ้านเกาะเสือ
ก่อนตรวจยึดและนำส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อหาตัวผู้ครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองเหล่านี้ต่อไป
ซึ่งช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ดาลิโอ พินาเทลลี่ ช่างภาพชาวเบลเยียมประจำประเทศไทย
ผู้ถ่ายภาพข่าวให้กับสำนักข่าวในยุโรปได้ทวิตภาพพร้อมข้อความ
รายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบซากสัตว์ภายในวัดเสือที่กาญจนบุรี
เป็นซากหมีและลูกเสือถึง สี่สิบ ตัว ยังไม่รู้สาเหตุการตาย
ซึ่งหลังจากภาพนี้เผยแพร่ออกไปนะคะก็มีชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ก็บอกว่ารู้สึกหดหู่อย่างมากกับเหตุการณ์ในภาพนี้
พร้อมกับเรียกร้องให้ทางวัดชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเรื่องราวนี้ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติ
ดูได้จากสถิติในโลกออนไลน์
คำว่า Tiger Temple หรือที่แปลว่าวัดเสือ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ